เริ่มกันที่องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยนะคะ
โครงการไทยเดนมาร์ฟุตบอลคลินิกพลังสู่แรงบันดาลใจนะคะ
พร้อมด้วยทิติพันธ์พ่วงจันทร์และธนบุญเกษารัฐ
ให้กับเยาวชนจากโรงเรียนมวกเหล็กวิทยา
และโรงเรียนทรัพย์น้อยเหนือวิทยาคมกว่า สองร้อย คนด้วยกันค่ะ
โดยในช่วงท้ายนะคะก็มีการมอบประกาศนียบัตรให้กับเยาวชนที่เข้าร่วม
เพื่อสร้างแรงบันดาลใจนะคะและก็นำทักษะจากการฝึกฝนไปต่อยอดในการเล่นฟุตบอลต่อไปค่ะ
ส่วนช่วงเย็นวันนี้นะคะติดตามการถ่ายทอดสดการแข่งขันเรือยาวประเพณี
ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเจ้าอยู่หัววชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ประจำปี สองพันห้า
สิบเอ็ด นะคะ บริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาริมเขื่อนท่าน้ำนนทบุรี รอบชิงชนะเลิศค่ะ
ก็ถ่ายท่าสดทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ตั้งแต่เวลา สิบห้า นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ